ข่าวนี้ก็โหดไม่แพ้กันนะคะ เรื่องราวของรักความรักเนี่ยแหละนะคะ เมื่อเลิกรากันไปรับไม่ได้ฝ่ายชายที่เป็นแฟนเก่า
รู้ว่าแฟนอดีตแฟนสาวของตัวเองไปคบหากับผู้ชายคนใหม่ ใช่ และเร็วเกินไป เนี่ยตามข้างหลังเลยเออ
แล้วคุณรู้ไหมสิ่งที่เขาทำคือเขาไปตามประกบประกบยิงแฟนใหม่ของอดีตแฟนสาวสองนัดแบบจ่อหัวเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้โหดมากนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าตำรวจเนี่ยหลังรับแจ้งเหตุค่ะก็เข้าไปตรวจสอบมีคนไล่ยิงกันตรงริมถนนค่ะ
สายเบญจมะน้ำแคบที่ตำบลนาทรายอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชพอไปถึงปรากฏเจอคนเจ็บ
นายพีรพัฒน์นะคะโลพิบาลหรือนายฟิล์มอายุ ยี่สิบสาม ปีเอง สภาพคือนอนจมกองเลือด แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์นะคะสีน้ำเงินเนี่ยล้มคว่ำอยู่ตรงนั้นด้วย

กระสุนเก้ามมตกอยู่สองปลอกมีหัวกระสุนหนึ่งหัวติดอยู่ที่หมวกแก๊ปสีดำของนายฟิล์มคนตายด้วยสอบถามนะคะทางด้านของนางสาวแนนซึ่งเป็นแฟนสาวเนี่ยของนายฟิล์มก็ให้การแบบนี้ว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุเนี่ยยิงนายฟิล์มเนี่ยก็คือเป็นแฟนเก่าของเธอเองชื่อว่าในหนึ่งหรือนายนิติพงษ์ธัญกิจค่ะครับ อายุยี่สิบหกปีเลิกรากับ
เธอไปได้ประมาณสิบกว่าวันแล้วหลังก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป เธอเล่าแบบนี้นะคะว่าในฟิล์มเนี่ยแฟนใหม่ของเธอทำงานเป็นพนักงานรีสอร์ทแห่งหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร
ก่อนเกิดเหตุค่ะในฟิล์มขี่มอเตอร์ไซค์ก็ออกจากรีสอร์ทจะพาเธอนี่แหละนั่งซ้อนท้ายไปด้วยกันจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ก็ปรากฏว่าขี่ไปตามถนนสายเส้นนี้ที่เกิดเหตุ เจอในหนึ่งค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามประกบแซงซ้ายขึ้นมาแล้วเอาปืนเก้ามมจ่อยิงศีรษะในฟิล์มแฟนใหม่ของเธอสองนัดซ้อนต่อหน้าต่อตาเธอจนรถเนี่ยล้มลงนะคะ
หลังจากนั้นในหนึ่งก็ขี่รถเนี่ยหลบหนีไปในความมืดค่ะเพราะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสักช่วงประมาณ
สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะคะทีนี้ตอนนั้นเนี่ยเจ้าที่ก็ต้องเร่งออกติดตามตัวนะคะตัวในหนึ่งคนก่อเหตุจนกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมคะในหนึ่งติดต่อ ครับ
ขอเข้ามอบตัวแล้วนะคะกับพันธุ์ตำรวจเอกโชคดีศรีเมืองค่ะ
ภูมิกับการสภ.เมืองนครศรีธรรมราชเจ้าตัวรับสารภาพว่า
ก่อเหตุจริงแต่ไม่ได้ตั้งใจ เขายืนยันเขาบอกเขาสาบานเลยนะไม่ได้ตั้งใจยิงฮะ อ๋อไปฟังเสียงค่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจครับผม ตายผมเลยผม ผม ผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจคือไอ้แต่ผมจริงผมสาบานเลยผมไม่ได้ตั้งใจผม โอเค โอเค เนี่ยเขาบอกเขาสาบานเลยให้ตายโหงเลยนะฮะ แต่ว่า
สภาพการตายของคนตายเนี่ยที่ศีรษะเลยนะคะกระสุนเนี่ยค่ะพนักงานสอบสวนเดี๋ยวจะคุมตัวในหนึ่งคนก่อเหตุไปสอบสวนอย่างละเอียดถึงปมใน
การก่อเหตุอีกครั้งนะคะก่อนส่งตัวดำเนินคดีค่ะ